ในวันนี้ครับทางด้านของครอบครัวของนาวากาตรีดิลกฤทธิ์ปัธมานะครับ
ก็ได้มีการเดินทางไปรับศพแล้วนะครับ
ทางด้านของกองบินห้าสิบหกเองก็จัดพิธีส่งศพอย่างสมเกียจครับ

ตรงหน้า วัน
ทันทีที่สิ้นคำสั่งเสียงแตรนอนก็ดังขึ้น
สะกดให้ทหารทุกนายหยุดนิ่ง
ขณะที่ขบวนศพของนาวาอากาศตรีดิโรกฤทธิ์ปัทวี
ค่อยเคลื่อนผ่านทหารกองเกียรติยศ
ที่ยืนแสดงความเคารพอย่างสง่างาม
ก่อนจะนำลงศพที่คลุมด้วยทงชาติไทย
ขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ
พิธีส่งศพครั้งสุดท้ายอย่างสมเกียรติ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวปัทวี
พิธีส่งศพนาวาอากาศตรีดิลกฤทธิ์ปัทวี
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินขับไล่แบบกริปเพ่นตก
ขณะทำการบินโชว์ในวันเด็กประจำปี สองพัน
ที่กองบิน ห้าสิบหก สนามบินหาดใหญ่

ครอบครัวได้ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณบริเวณจุดเกิดเหตุ
ก่อนจะเดินทางไปโรงพยาบาลสงครานครินทร์
โดยมีพลอากาศเอกอารมณ์ปัทวีบิดา

ท่ามกลางประชาชนที่ต่างร่วมกันแสดงความอาลัยตลอดเส้นทาง
ภายในกองบิน ห้าสิบหก หัดใหญ่ จังหวัดสงขลา
เพื่อเดินทางไปยังกองบินหกสนามบินดอนเมือง
ด้านการสรุปสาเหตุเครื่องบินกริปเพ่นตกครั้งนี้
พลอากาศตรีสรกิจมังสิง
ผู้อำนวยการสำนักงานนิรภัยทหารอากาศบอกว่า
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานจากชิ้นส่วนเครื่องบิน

รวมถึงตรวจสอบบันทึกทางการบิน
ซึ่งการบินแสดงของเครื่องกิฟเพ่นในครั้งนี้

ดังนั้นต้องใช้เวลาในการสืบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัด
เบื้องต้นเนี่ยเราเพิ่งจะเข้าไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ไปดูในภาพรวมนะฮะ
เพราะว่า ชิ้นส่วนเนี่ยกระจัดกระจายมากเป็นบริเวณกว้างนะครับ
ก็ตอนนี้เราก็จะเริ่มวางแผนนะครับ
วางแผนในการสอบสวนนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะมีเจ้าที่ที่สอบสวนโดยตรงนะครับ
เขาจะเข้าไปในพื้นที่จุดตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่นาวาอากาศเอกสมใจชัยวงศ์
ผู้บังคับการกองบินเจ็ดสุราธานีบอกว่า
รู้สึกเสียใจกับครอบครัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และการสูญเสียบุคลากรสำคัญของกองทัพอากาศ
เพราะนักบินที่เสียชีวิตถือว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือ
มีประสบการณ์สูงชั่วโมงบินกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมง
สำหรับนาวาอากาศตรีดิลกฤทธิ์ปัทวี หรือผู้พันแอร์
ตำแหน่งนักบินประจำหมวดบินสามฝ่ายยุทธการ ฝูงบินเจ็ดศูนย์หนึ่ง กองบินเจ็ด
ขณะนี้เป็นหัวหน้าหมู่บินและกำลังฝึกเป็นครูการบิน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้จึงไม่เป็นเพียงแค่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวปัทวีและคนใกล้ชิดกับผู้พันแอร์เท่านั้น
แต่ยังนำมาซึ่งความสูญเสียบุคลากรที่มีอนาคตไกลและมีคุณค่าของกองทัพอากาศและประเทศไทยอีกด้วย นันทพร ธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน